คุณผู้ชมครับเราจะไปจังหวัดท่องเที่ยวจะอย่างจังหวัดภูเก็ตช่วงนี้มีข่าวบ่อย
ก็แน่นอนล่ะจังหวัดท่องเที่ยวมันก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว
คราวนี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวกรีกครับ
จริงเขามาเที่ยวภูเก็ตหลายครั้งแล้วแต่ครั้งล่าสุดนี้เงินหายไป สี่พันเก้าร้อย ยูโร
ไทยเนี่ยเขาบอกเกือบสองแสนบาทฮะแม่ตอนนี้นะครับกำลังตามหาคนร้ายอยู่ เห็นทราบเราๆว่าทราบเบาะแสแล้วคือนักท่องเที่ยวนี้เขามีเงินจะมอบให้ด้วยนะถ้า จับตัวคนร้ายได้ นะฮะ ครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ อืม ค่ะ โอ้โหใจดีด้วย
โพสต์ข้อความระบุว่าเพื่อนต่างชาติชื่ออเล็กซ์เป็นชาวกรีกครับ
รู้จักกันมาเป็นสิบปีมาเที่ยวภูเก็ตบ่อยทีเดียว
แต่การมากับครอบครัวครั้งนี้ถูกลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน สี่พันเก้าร้อย ยูโร
โพสต์ดังกล่าวระบุว่านายอเล็กซ์เนี่ยนำเงินออกจากห้องพักมาไว้ในรถเช่า
เพราะว่ามีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดห้อง
ส่วนตู้เซฟใช้ไม่ได้เนื่องจากเจ้าของบ้านพักนำกุญแจไปด้วย
แต่เมื่อนำเงินไปเก็บในรถเขาเนี่ยลืมล็อกรถ
กระทั่งมาเปิดรถอีกทีเอาเงินหายไปแล้ว
ก็เลยแจ้งให้เพื่อนชาวไทยทราบเพื่อจะประสานขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
แล้วก็แจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก
ติดตามความคืบหน้าทางคดีกับพันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณ
ท่านเป็นผู้กำกับการสพกรณภูเก็ตนะฮะ
คือเขาให้การเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับ
ซึ่งอเล็กซ์นะครับนำเงินไว้ในรถประมาณ สองสาม ทุ่มได้
พอเช้าเช้าจะไปเอาเงินเอ้าเงินหาย
คาดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุช่วงกลางคืน
ซึ่งนายอเล็กซ์นะครับตั้งข้อข้อสงสัยบอกว่า
ไอ้วันที่มารับรถนะเขาเจอแว่นค้างอยู่ในรถอันหนึ่ง
อ๋อเขาเล่นแค่ได้หายไป
สำหรับเงินที่หายไปเนี่ย สี่พันเก้าร้อย ยูโรเนี่ยนะครับ คิดเป็นนะฮะคิดเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ด บาท
ส่วนคนร้ายนะหากนำเงินมาคืนจะมอบรางวัลให้ ห้าร้อย ยูโร หรือว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน
เจ็ดร้อยสิบห้า บาทครับ ใช้เวลานานอยู่นะครับกว่าจะเก็บเหรียญทุกเหรียญทุกบาทไป หายหมดเลย
หายหมดเลยเหรียญเขาหายแต่แว่นของภรรยาของเขาไม่หายแต่แว่นมันจะมีแว่นแว่นหนึ่งเขาบอกว่า
ที่ติดอยู่ในรถอยู่แล้วก่อนที่เขาจะรับรถมานะแว่นตัวนั้นหายหายไปพร้อมกับเหรียญแล้วก็เงินที่เขาไว้
ใส่แว่นของภรรยาไม่หายอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าน่าสงสัยมันเป็นจุดจุดที่น่าสงสัย แต่รถก็ไม่มีรอยแงะอะไร รถนี้เป็นรถของใครครับเช่ามาหรือไง
ท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรกรณนะฮะระบุว่าจากเหตุการณ์นี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
พนักงานสอบสวนก็ได้รับคำร้องทุกข์นะครับแล้วก็ไปตรวจสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว
ขณะที่ฝ่ายสืบสวนนะครับประสานขอความร่วมมือไปยังดูแลที่พัก
คนดูแลที่พักจะขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
แล้วก็ใกล้เคียงเพื่อหาบุคคลต้องสงสัยครับ
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะถ้าจับคนร้ายได้เขาก็มีตอบแทนให้ด้วย
ครับ นะคะเพราะว่าเงินก็จำนวนเยอะเลยทีเดียวค่ะ ฮะ